วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนถูกไหม
นอกจากจะเป็นวันลอยกระทงแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมหาเริก
เพราะวันนี้คือวันจันทร์ซ้อนจันทร์นะคะ

เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงในวันจันทร์
ก็จะช่วยเสริมพลังเรื่องจันทรคติกับสุริยคติด้วย
สายมูเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง

และคุณสามารถประกอบพิธีกรรมได้
ก็คืออาบแสงจันทร์อาบน้ำมนต์เสริมเสน่ห์เสริมโชคเสริมลาบ
เรื่องของการงานให้มันคล่องตัวมากยิ่งขึ้น
ถ้าอย่างนั้นแล้วมาดูเคล็ดลับขอความสำเร็จในคืนจันทร์ซ้อนจันทร์ให้หน่อย

จันเพ็ญลอยตั้งฉากเหนือศีรษะเริ่มได้ ครับ
ให้ตักน้ำสะอาดใส่ขันทำน้ำมนต์วางไว้กลางแจ้ง
รอให้เงาพระจันทร์สะท้อนอยู่บนน้ำกลางขันเลยนะคะ อืม
ให้ลอยอัญมณีดอกบัวลงในขัน
เมื่อเงาพระจันทร์ลอยกลางขันน้ำมนต์นั้น
ให้เริ่มกล่าวบทสวดบูชาพระจันทร์องค์การจันเพ็ญ ครับ
แล้วก็ท่องมนต์จนกว่าเงาพระจันทร์จะลอยเลื่อนออกจากขันน้ำมนต์นะ
แล้วก็นำน้ำมนต์จันเพ็ญมาอาบกลางแจ้งตามความเชื่อครับ
และปิดท้ายนะอันนี้ห้ามเลยห้ามด่าทอบุพการี
คนที่เป็นมือที่สามประกอบพิธีนี้ด้วยนะครับ
จันทร์ซ้อนจันทร์คืนนี้ถือว่าเป็นมหาเลิกที่ดีนะ
ที่เราจะออกไปอาบแสงจันทร์อาบน้ำมนต์อะไรต่าง